เป็นสองสองสองเป็นสี่สอง

ถ้ามัวแต่ท่องสูตรคูณแบบง่ายแบบนี้นะคุณ
ท่องไปหลายร้อยรอบก็ยังจำไม่ค่อยได้

นี่เขาต้องมีเทคนิคในการเรียนการสอนคุณแหมคณิตศาสตร์นะ
บางทีเด็กอาจจะแบบว่าโอ้โหทำไมยากจังครู
จริงนี่ท่องนี่ยาก
ได้ยิ่งแม่เยอะเนี่ยนะเลขเยอะนี่ยิ่งจำไม่ได้
และยิ่งถ้าเป็นลึกเข้าไปอีก
พายอายกกำลังสองคุณ

ไม่ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปวดหัว
เพราะว่าลีลาการสอนของเขานี่เต็มที่
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นครูสอนคณิตศาสตร์นะครับ

ครับ สวัสดีนะ
นี่ เขาบอกว่าอ้าวห้าสิบแปดคูณหกจะทำไงให้เร็ว

แล้วณเดชน์จะได้เท่าไหร่ครับสาม สามเจ็ดสองถูกไหมครับ เออนะฮะ
จริงนะแต่ละช่วงแต่ละเวลานั้น

อันนี้เป็นหนึ่งช่วงเท่านั้นนะคะ
แล้วก็มีการนำดนตรีมาประกอบการสอนด้วยนะคะ
ลีลาของอาจารย์สอนคณิตศาสตร์อันสนุกสนานประทับใจเด็กๆนะคะ
ชื่อว่าคุณครูทรงวุฒิรุ่งวิรชัยค่ะวิริยชัย
เป็นอาจารย์สอนวิชาดนตรีและศิลปศาสตร์
ของโรงเรียนบ้านพระแก้วตำบลพระแก้วอำเภอสังขะ
จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้โด่งดังในสังคมออนไลน์นะคะ
ส่วนเหตุที่ได้มาสอนคณิตศาสตร์ให้ครูทรงวุฒิบอกว่า
เป็นการมาสอนแทนเชียร์เชียร์อัพ

ทรงวุฒิบอกว่าเป็นการมาสอนแทนเพื่อนครูที่ลาคลอด
พร้อมบอกว่าก่อนรับราชการครูเคยเป็นนักดนตรีมาก่อนด้วยค่ะ
ฟัง เสียงครูกันหน่อยค่ะ ครับ เร็ว เอาเก้าห้าเท่าไหร่ สี่สี่ห้าเป็นสี่ห้าศูนย์อ่าเจ็ดห้าอะไร สามห้าเป็นไรครับ สี่แปดห้านี่เป็นแปดครับสี่แปดห้าครับสี่แปดห้าครับจบ
ช่วยเพื่อนด้วยเหรอบอกเร็วช่วยคิดตามคิดตาม เออ พอดีคุณครูที่เขาสอนอยู่แกลาคลอดนะครับ

ทางฝ่ายวิชาการได้จัดให้มาสอนคณิตศาสตร์เสริมแทนนะครับ
แล้วคิดนานไหมวิธีการสอนแบบแบบนี้แบบนี้
ไม่ครับ มันเหมือน improvise เลยครับ
พอไว้โดย มันเป็นยังไงไม่รู้มันมาจากใจ
แล้วเด็กเขาเป็นยังไงครั้งแรกที่สอน

ไม่ก่อนที่จะสอนเนี่ยคิดนานไหมก่อนที่จะสอนแบบนี้

ก็งงเหมือนกันว่ามันผุดมายังไงก็ไม่รู้

ขอบคุณเลย คณิตศาสตร์แนวอินดี้หรือเปล่า

ก็บางทีทั้งคาบเขาก็เหนื่อยกับเราเหมือนกันเพราะต่างคนต่าง

คิดกันตลอดเลย อ่าแล้วทีนี้ใครเป็นคนเอา

ว่าไปเที่ยวเดินทางไปเที่ยวเที่ยวกับกลุ่มดนตรีที่

เอาทุกอย่างมาประยุกต์ในการสอนคณิตศาสตร์
เด็กคิดตลอดเวลาแล้วก็แข่งกันสนุกสนานนะคะในห้องเรียน
คือเด็กจะไม่เหงาไงในการเรียน
แล้วก็จะสนใจการเรียนมากยิ่งขึ้นเข้าใจไหมฮะ
คณิตศาสตร์นี่ยิ่งสนใจกันทุกคนด้วยสิปกติ
ซึ่งพอโรงเรียนนะคะคุณธรรมนูลบุญงอกบอกว่า
เทคนิคการสอนของครูทรงวุฒิแบบนี้เป็นเรื่องที่ดี

แล้วก็หันมาสนใจวิชาคณิตศาสตร์ดีขึ้นดีจริงเลย
สสองครับ ลองใช้เทคนิคคุณครูมาอ่านข่าวสิ จ้า
เอาเร็วโปรยโปรยข่าวต่อไปโปรย

แต่ว่ากระตุ้นตอนเช้าไงนะ

เร็วออกไปทำงานขับรถเร็วไม่ได้อันนี้ผิด

กดดันใหญ่เลยแต่มันก็ทำให้เราคิดออก นะ ใช่ ค่ะ